เบื้องต้นตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะนำตัวทั้งสิบสามคนนี้ออกมาได้เมื่อไหร่

ผู้ว่าบอกว่าสงครามน้ำสงครามเวลาต้องต่อสู้กันอยู่
ตรงนี้ยังเป็นอุปสรรคหลักอยู่นะคะ
รวมถึงต้องรอให้ร่างกายของน้องเนี่ยพร้อมที่จะออกมาภายนอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะคุณผู้ชม

ว่าบอกว่าจะมีการเดินสายโทรศัพท์เข้าไปภายในถ้ำ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองกับน้องได้สื่อสารกันได้ด้วย

เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นความคืบหน้าเรื่องนี้กัน
แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศที่นั่นเป็นอย่างไร
คุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ติดตามได้เลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณสุภานีคุณรสลินคุณผู้ชมครับ

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามจากที่บริเวณ
ปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ทั้งสิบสามคนที่เรารอคอยอยู่นะครับ

เรายังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าจะสามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้เมื่อไหร่
วันใดครับเนื่องจากว่าเรื่องของปริมาณน้ำนั้นยังคงเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกันอยู่
และที่สำคัญนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายของทั้งสิบสามคน
เป็นสิ่งที่สำคัญต้องรอให้แพทย์ยืนยันก่อนจึงจะสามารถเคลื่อนร่างกายออกมาจากถ้ำได้ครับ
และเมื่อสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายครับ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่โด่งดังไปแล้ว
คนไทยทั้งประเทศก็เป็นที่รู้จักกันดีกับการปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ
ท่านเองออกมาเดินขอบคุณยกมือไหว้เจ้าที่ทุกคนทุกภาคส่วนทุกเต็นต์ด้วยตัวท่านเอง
สีหน้าสีตาวันนี้เนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าผ่อนคลายความตึงเครียดจากช่วงสิบวันที่ผ่านมากับภารกิจนี้
เพราะเมื่อคืนนี้ก็แถลงข่าวดีให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ฟังกันไปแล้ว
วันนี้ท่านเองก็เดินออกมายกมือขอบคุณทุกภาคส่วนครับสำหรับภารกิจที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
จากการที่ทุกคนนั้นร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
ถึงแม้จะมีความกดดันมีความเครียดกันทุกภาคส่วนรวมทั้งนักข่าวเอง
แต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ผ่านพ้นไปได้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะผ่านพ้นอย่าง
เพราะว่าต้องรอนำทุกคนนั้นออกมาจากถ้ำให้ได้ก่อนนะครับ
ผมมีโอกาสได้สอบถามท่านหนึ่งคำถามว่าจะสามารถยืนยันได้หรือไม่ว่า
จะนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาได้เมื่อไหร่ท่านตอบสั้นว่า ยากในการประเมิน
ตอบไม่ได้เลยว่าสามารถนำตัวออกมาได้วันใดเมื่อไหร่
เพราะว่าต้องรอเรื่องของสถานการณ์น้ำด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือว่าต้องให้แพทย์นั้นเข้าไปดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ
ให้น้องเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดแล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายให้มากที่สุดด้วย
จึงต้องรอให้แพทย์ประเมินว่าถ้าเกิดว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็สามารถนำร่างกายนั้นออกมาจากในถ้ำได้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องของน้ำอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ถ้าเกิดว่าน้ำยังคงท่วมสูงแบบนี้จนถึงเพดานการที่เอาน้องดำน้ำออกมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัย
ต้องรอให้น้ำลดลงให้ถึงขั้นกับเดินออกมาได้อันนี้จะปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมครับและผมมีโอกาสได้ไปสอบถามไปสำรวจที่บริเวณที่พักของญาติญาติของทั้งสิบสามคน
วันนี้เนี่ยมีการเอาทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปไว้ที่บริเวณด้านหลังของกองอำนวยการนะครับนักข่าวไม่สามารถเข้าไปได้
ผมก็เลยเข้าไปที่เต็นต์ของผู้ปกครองซึ่งมีการตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีบรรดาลุงป้าน้าอาที่เข้าไปนั่งอยู่
วันนี้ครับอนุญาตให้กับบรรดาสื่อมวลชนเข้าไปคุยได้ผมไปเจอกับคุณป้าของน้องบิวครับหนึ่งในสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำ
คุณป้าก็บอกว่าตอนรู้ข่าวว่าหายไปเนี่ยก็รู้สึกร้อนใจแล้วก็กังวลใจ
แต่พอรู้ข่าวเมื่อคืนนี้ว่าเจอแล้วเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าคิดถึงหลานเป็นอย่างมากครับ
ผมถามว่าถ้าเจอแล้วอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกคุณป้าบอกว่าอยากจะกอดหลานอีกครั้งหนึ่งด้วยความคิดถึง
ไปฟังเสียงคุณป้าของน้องบิวกันหน่อยครับ
ตอนแรกที่รู้ว่าน้องหายไปในถ้ำคุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าคือมันมันก็เป็นห่วงอะเนาะ ก็เป็นห่วงแบบว่า ก็นึกถึงก็รีบมาเลยค่ะค่ะ แบบ ทั้งน้องทั้งหลานนะคะทุกทุกคนอะ

ที่ผ่านมาทางคุณป้าเองทางครอบครัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ครอบครัวก็คือ ก็เป็นห่วงก็มาพากันมาที่นี่หมดนะคะ
แล้วก็ให้แม่กลับไปบ้านย่าเขาแก่มากแล้ว
ก็เลยให้กลับไปบ้านแล้วก็พวกป้าที่ยังแข็งแรงก็ยังอยู่
สองคนพี่น้องค่ะสู้อยู่พี่น้องป้าคนโต
แล้วทันทีที่เขาแจ้งว่าพบแล้วเขามาแจ้งแล้วเป็นยังไง
ดีใจค่ะดีใจนอนไม่หลับเลย ดีใจมาก
แต่เช้านี่จะมาค่ะมาแต่เช้าจะมาตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ ค่ะค่ะน้องบอกยังไม่ต้องไปพ่อเขาพ่อเขาบอกว่าโทรไปหาบอกเจอหลานแล้ว
นาทีแรก
ถ้าได้พบหน้าหลานจะทำอะไร ก็ถ้าถ้าเขาให้เข้าไปถึงตัวได้ก็อยากกอดนะคะแต่ถ้าถึงไม่ได้ก็ก็จะชะเง้ออยู่ข้างนอกคอยนะ
คะคือทำตามที่แบบเจ้าหน้าที่บอกไม่ไม่ไปทำให้เขาแบบเกะกะเขาอะไรอย่างนี้ค่ะให้หลานเราออกเด็กๆทุกคนนะคะให้ปลอดภัยออกมาทุกคนนะคะ ถ้าเสียงของเราตอนเนี้ย
ไปถึงคนที่อยู่ในถ้ำเขารอออกมาอยู่
อยากจะบอกอะไรทุกคนแล้วก็น้องแล้วก็หลานเราบ้าง

ก็อยากจะบอกว่า พวกป้าป้าที่
อยู่ข้างนอกนะคะดีใจแบบว่าให้หลาน
ออกมาปลอดภัยก็คือแบบให้รักษาตัวให้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะค่ะค่ะคือมีคนไปช่วยทุกหน่วยไปช่วย ทุกคนแล้วนะคะ ว่าช่วยถึงแล้วถึงตัวเห็นตัวแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ความหวังเดียวที่เราสามารถนำน้องออกมาได้
คือเรื่องของการสูบน้ำนะฮะให้คุณผู้ชมไปดูภาพเรื่องของการสูบน้ำ
วันนี้สามารถสูบน้ำออกจากถ้ำได้มากพอสมควร
จากว่ามีการระดมเรื่องของเครื่องปั่นไฟเครื่องสูบน้ำมาประจำตรงจุดนี้
แล้วก็สูบน้ำออกจากปากถ้ำเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้น้ำในถ้ำเองไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
แต่ว่าน้ำที่ถูกสูบออกมาที่บริเวณปากถ้ำค่อนข้างเยอะประกอบกับมีฝนตกลงมาทำให้จุดนี้ก็น่าเป็นห่วง
จึงต้องเร่งสูบน้ำออกมาให้ได้มากแล้วก็เร็วที่สุดนะครับภาพรวมการสูบน้ำตอนนี้ก็เป็นไปอย่างน่าพอใจ
แล้วก็น้ำเนี่ยลดลงตามที่คาดการณ์เอาไว้แต่ว่าอุปสรรคเองก็ต้องภาวนาว่าไม่ต้องการให้มีฝนตกลงมาเพิ่มอีกครับ
วันนี้เองก็ยังคงมีฝนตกลงมาทำให้มีน้ำนั้นไหลเพิ่มลงมาอย่างต่อเนื่อง
ก็ภาวนาขอให้ฟ้าฝนเป็นใจให้ฟ้าเปิดแบบนี้แล้วก็สามารถสูบน้ำออกจากถ้ำได้อย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้บริเวณที่หน้าถ้ำเองก็มีการขอเรื่องของหินคลุกเข้าไปสามสิบกระสอบ
แล้วก็มีการขอกำลังคนเข้าไปที่เอาหินคลุกเนี่ยโรยตามทางเดินเพราะว่าด้านในปากถ้ำจนออกมาด้านนอกถ้ำเนี่ย
คนเยอะมากคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของดินเลนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการที่เจ้าที่ทำงานลำบาก
เช่นเดียวกันกับถนนแบบนี้ฮะจึงต้องมีการขอให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันก่อนนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการเอาหินคลุกแบบนี้แหละครับไปปรับพื้นที่ให้ทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่ปากทางเข้าไปถึงที่บริเวณด้านในปากถ้ำเลยนะครับซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นเป็นการทำงานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุดนี้เองก็ยังคงไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปเกี่ยวข้องบริเวณด้านในนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศความคืบหน้าทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะได้ข่าวดีไปแล้วว่าพบทั้งสิบสามคน
แต่ว่าภารกิจของทีมงานของเรายังไม่สิ้นสุดแค่นี้ครับเราจะทำภารกิจต่อไปจนกว่าจะได้พบหน้าทั้งสิบสามคน
ที่คนไทยทั้งประเทศไม่รู้จักแต่ว่าอยากเจอหน้ามากที่สุดนะครับ
ผมและทีมงานพาน้องกลับบ้านจะรายงานกลับไปให้ทราบทุกทุกชั่วโมงทีเดียวครับทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณคุณทัศนัยและทีมข่าวพาน้องกลับบ้านนะคะตอนนี้เราเหมือนเป็นทีมใหม่แล้ว
ส่งกำลังใจกันไปจะได้พาน้องกลับมาอย่างปลอดภัยกันทุกคน